เกมกันบ้างนะคะ คุณจุตินันท์ ภิรมย์ภักดีค่ะ ก็บอกว่าอาจจะมีการหาเจ้าภาพสำรองแทนฟิลิปปินส์ถ้าหากว่า
ก็บอกว่าเตรียมงบประมาณการเก็บตัวเพิ่มไว้แล้วจัดสรรงบประมาณพิเศษแล้วส่วนเกรงว่าจะกระทบกับการแข่งขันเพื่อชิงโควต้าพาราลิมปิกเกมหรือเปล่าก็บอกว่าไม่มีนะคะเนื่องจากว่าในช่วงนั้นไม่มีนักกีฬา
คนใดที่จะต้องไปแข่งขันเพื่อชิงตัวโคต้านะคะ
ส่วนเรื่องที่ฟิลิปปินส์อาจจะยกเลิกไม่เป็นเจ้าภาพอาเซียนพาราเกม
ทุกชาติที่เป็นสมาชิกก็กำลังผลักดันกันอยู่
แต่ว่าถ้าหากว่าฟิลิปปินส์ไม่พร้อมจริงก็คงจะหารือกันกับชาติสมาชิก
ที่พร้อมที่จะรับเป็นเจ้าภาพแทนค่ะ

เพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้กับนักกีฬาได้มีเวทีได้มีผลงานด้วย ครับ ค่ะ